เรื่องของกระแสนะครับชุดแข่งขันทีมชาติไทยที่เราสามารถซื้อใส่เชียร์กันได้นะครับ
จากที่เปลี่ยนเจ้ามาใช้ในแบรนด์ของวาริกนั้นก็มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลว่าราคาจะแพงกว่าเดิมหรือเปล่า
ซึ่งทางแบรนด์ของเขาก็ได้เคยบอกไปแล้วนะครับว่าจะพยายามทำสินค้าออกมานะครับในราคาที่สามารถจับต้องได้
วาริกก็เปิดให้จองชุดแข่งทีมชาติไทยล่วงหน้านะครับทั้งเกรดผู้เล่นในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วก็เกรดธรรมดาในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนี่คือราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับในราคาที่เป็นเกรดธรรมดา
เพราะว่าเกรดผู้เล่นก่อนอันนี้มีการแจ้งเอาว่าอาจจะไม่ได้ให้แฟนบอลเนี่ยได้ซื้อใส่กัน
แต่ว่าล่าสุดก็เปิดให้จองเหมือนกันนะครับ
ก็มีแฟนบอลบางส่วนแสดงความเห็นในโลกโซเชียลว่าราคาค่อนข้างแพง
การสะสมเสื้อทีมชาตินะครับ
ซึ่งเป็นเสื้อทีมฟุตบอลส่วนใหญ่ของนายมนตรีแดงดา

แต่แฟนบอลทั่วไปเนี่ยยังมีกำลังที่จะซื้อได้
แต่เมื่อราคาเพิ่มขึ้นแฟนบอลก็หวังจะได้เห็นเสื้อที่มีคุณภาพที่สูงขึ้น

ถ้านายมองในมุมที่ว่าเรื่องราคานะครับ
ต้องยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูง
แต่ถ้า คือทุกวันนี้ฟุตบอลมันมีมูลค่า

ทุกคนหรือแฟนบอลเนี่ยสามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ
แต่ราคากับคุณภาพมันต้องควบคู่กันไป
เพราะฉะนั้นถ้าราคาสูงแล้วคุณภาพไม่ได้
ตามที่นี่โฆษณาไว้ตามที่พูดไว้
มันก็จะเป็นเหมือน กระจกที่สะท้อนกลับมา
ถึงเสื้อที่ เราได้เสียเงินซื้อไป
ก็ยังไม่ได้เปิดเผยแบบของเสื้อว่าจะเป็นแบบไหน
แล้วก็วัตถุดิบจะใช้ผ้าแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ซึ่งนายวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุลประธานบริษัทวาริกก็ได้บอกนะครับว่า
แฟนบอลจะได้เห็นความพิเศษของชุดใหม่แน่นอน
ที่เราเห็นในภาพเนี่ยเป็นชุดเชียร์นะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งบริษัทเดิมก็คือแกนสปอร์ตนะครับ
เคยตั้งราคาชุดแข่งขันทีมชาติไทยในเกรดผู้เล่นนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เช่นเดียวกับทางเกรดของทางแฟนบอลที่ใส่กันนะครับ
แล้วก็ในราคาเกรดแฟนบอลก็มีราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท
ในรุ่นครบรอบหนึ่งร้อยปีทีมชาติไทยหรือว่าในรุ่นที่ฉลองแชมป์อาเซียน
ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เกรดแฟนบอลก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ